อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องมาดูความคืบหน้าค่ะ
ผู้มนุยการเช้าโรงเรียนบ้านป่าตองท่าเนินสามัคคี

มีข่าวเช้ากับนักเรียนหญิงชั้นมสองที่โรงเรียนถึงสองคน
มาดูความคืบหน้าทั้งในส่วนของการดำเนินการทางวินัย
ที่เป็นวินัยร้ายแรงกับเรื่องของคดีความนะคะ
วันนี้เนี่ยคณะกรรมการเขาประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณา
ผิดวินัยร้ายแรงของพอณฐาพบบุญทองโทเนี่ยนะคะ
คือตามกรอบในการพิจารณาเรื่องของวินัย
อย่างที่เราเคยรายงานข่าวไปมัน๑๘๐วัน

แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้มันเป็นข่าวใหญ่
ก็เลยมีการกำชับกันเอาไว้ว่าหกสิบวันต้องเสร็จนะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ประหลัดกระทรวงศึกษาผู้ว่าราชการจังหวัด
กำชับคณะกรรมการเลยว่าขอหกสิบวันได้ไหม

ส่วนกรณีที่พอณฐาพบเนี่ย
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในคดีอาญาที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
มันจะกระทบเกี่ยวกับเรื่องของความผิดทางวินัยไหม
ไม่กระทบนะคะมันคนละเรื่องคนละส่วนกัน

ผิดทางวินัยเขาก็พิจารณากันไปมีคณะกรรมการของเขา
เรื่องทางคดีอาญาก็ตำรวจเขาก็ว่ากันไป
แล้วก็มีการทำหนังสือแจ้งไปแล้วนะคะ
คณะกรรมการเขาลงพื้นที่ไปสอบพยานบุคคลพยานแวดล้อม

ก็คือแจ้งโดยตรงกับพอณฐาพบ
ปรายศนีย์ไปถึงบ้านส่งไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
เขากำหนดกรอบเลยว่า สิบห้า วัน
จะต้องมารายงานตัวกับคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
ตั้งแต่วันที่ส่งหนังสือก็คือนับตั้งแต่เมื่อวาน

ในที่นี้ผม ได้เน้นให้คณะกรรมการสอบสวนวินัยว่า
ก็ ประสานเจ้าตัวมารับทราบข้อกล่าวหาโดยเร็วแต่เราทั้งนี้ภายในสิบห้าวันนะครับ
วันที่สิบห้า จะนัดหมายให้เขามารับทราบข้อกล่าวหา
ที่สำนักงานศาลจังหวัดหรือที่เขตหกยังยังยังไม่ทราบ
เพราะนำการเป็นการประสานงานของคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงนะครับในส่วนนี้
ในส่วนของ เรื่อง ของจรรยาบรรณวิชาชีพคือใบประกอบวิชาชีพครูนะครับ
เมื่อวานนี้ทาง สำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะครับของส่วนกลาง
ได้ส่งเจ้าหน้าที่อันนี้เป็นทีมกฎหมายนะครับ
มาทำหนังสือรับมาขอสำนวน การสืบสวนข้อเท็จจริงและสอบสวน
แต่ว่าสำนวนสอบสวนยังไม่สอบสวนไม่แล้วเสร็จ
ในส่วนที่เกี่ยวข้องเรื่องใบประกอบวิชาชีพครู
หรือใบประกอบวิชาชีพผู้บริหารของนายปณฐาภพต่อไปครับ นี่ไงจะพิจารณาถอดถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูของนายณฐาภพด้วย
คือเวลาเดิม๑๘๐วัน
ย่นมาเหลือหกสิบวันนี้นะคุณเขียนมาสอน
ต้องมารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนก็สิบห้าวันเนี่ย อืม

คือระบบมันเงื่อนเวลามันนานไง

เวลามีคนทำผิดวินัยทางราชการอย่างนี้มันช้าไปหมด

พันธุ์ตำรวจเอกคารมบุญสดผู้กำกับการสพบัวใหญ่บอกว่า
พนักงานสอบสวนนัดนายณฐาพบเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ที่แม่ของนักเรียนหญิงชั้นม๒อายุ๑๔
แจ้งความดำเนินคดีข้อหาพรากผู้เยาว์
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

นายณฐาพบก็ยืนยันว่าไม่หลบหนีไปไหน
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ขอต่อสู้คดีในชั้นศาล
ก็เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ว่าต้องไปพบพนักงานสอบสวน
ทีนี้มาดูประเด็นของน้องนักเรียนชายชั้นม๓
ที่ถูกน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่

ซึ่งเขาก็เคยคบหากันไปอยู่บ้านเดียวกันเป็นปี
แม่ของน้องนักเรียนชายชั้นมสาม
ก็หลังจากพาลูกชายไปพบพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

เขาก็บอกว่าเด็กนักเรียนหญิงมสองสมยอม
เดี๋ยวจะไปสู้คดีในชั้นศาลมั่นใจในพยานหลักฐาน

นัดให้มาสอบปากคำอย่างเป็นทางการต่อหน้าอายการและสหวิชาชีพ
ที่สำนักงานอายการจังหวัดบัวใหญ่
วันพระฤหัสบดีที่แปดกุมภาพันธ์นี้
แม่ของน้องนักเรียนชายชั้นมสามออกมาบอกเลยว่า
ฟังคำให้การของน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองแล้วเนี่ย
ที่อ้างว่าลูกชายของตัวเองข่มขืนกระทำชำราว
ตั้งแต่อยู่ม๑หรือตั้งแต่อายุ๑๓
แอบพาน้องนักเรียนหญิงหนีโรงเรียนไปข่มขืนกระทำชำราวบ่อยครั้ง ครับ
แต่รับนะว่าน้องเขามาอยู่ที่บ้านจริง
แต่น้องเขาไปอ้างว่าถูกกระทำชำราวเดือนนึงเนี่ยยี่สิบครั้ง
ทางแม่เนี่ยบอกว่ามันไม่จริง
ข้อกล่าวหาต่างเหล่านี้ไม่เป็นความจริงก็เลยปฏิเสธไปทั้งหมดเลย
แต่ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์ทางเพศจริง
แต่เป็นการสมยอมกันเต็มใจกันขนาดหอบเสื้อผ้ามาอยู่บ้านกันเป็นปี
ก็เลยเดี๋ยวว่ากันด้วยพยานหลักฐาน
เดี๋ยวไปสู้คดีในชั้นศาล
น้องนักเรียนชายชั้นมสามก็บอกว่าเสียใจนะ
เสียใจแฟนเก่ามาแจ้งความดำเนินคดีแบบนี้

หลังจากนี้ไปก็ไปสู้คดีกันตามข้อเท็จจริง
ไม่รู้สึกกังวลใจอะไรค่ะ